เหมือนพระจันทร์ถ่ายติดพระจันทร์เลย
มันชวนคิดชวนจินตนาการอะ
เห็นแค่แวบเดียวมันคิดได้เยอะมากมายเลยนะ

ดวงดาวหรือแค่หลอดไฟ มันเป็นไปได้หมดฮะค่ะเออ

ถ่ายไว้ได้ช่วงประมาณสักสี่ทุ่มของคืนก่อนที่ผ่านมา
เป็นวัตถุประหลาดที่ปรากฏขึ้นในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลคลองพลู
อำเภอเขาคิชกูจังหวัดจันทบุรี
โดยผู้ที่ถ่ายภาพเอาไว้นะฮะชื่อว่าคุณกาญจนาพร้อมพวกหรือพี่นุษย์
อยู่ที่บ้านเลขที่นะครับ สามสิบสองทับสี่
พี่นุษย์เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าก่อนที่เธอจะมาเจอเนี่ยนะ
มายืนดูยืนดูกับน้องในหมู่บ้าน
ก็เห็นว่ามันประหลาดดีไง
แล้วพี่นุษย์แกออกมายืนดูเนี่ยเห็นไฟประหลาดแบบนี้
แล้วก็ใช้มือถือเนี่ยถ่ายเอาไว้ทั้งภาพนิ่ง
แล้วบันทึกเป็นวีดีโอด้วย
แต่ ไอ้ตอนที่จะบันทึกเป็นวิดีโอน่ะไม่สามารถบันทึกเหตุการณ์ได้
แปลกใจอยู่เหมือนกันได้มาแค่ภาพนิ่ง
เอาเอาอย่างนี้ละกันเธอเองรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ
แล้วคล้ายว่าไอ้สิ่งที่เห็นมันเหมือนกับรบกวนหัวจิตหัวใจเธอด้วย

งั้นไปลองฟังเสียงพี่นุษย์เล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ

อันนี้เห็นกับตาก็คิดว่าน่าจะใช่นะ

คือมันสูงมากแต่มันสว่าง
ยืนยันว่าเธอเห็นตามนั้นมันเป็นแบบนั้นจริง
อีกหนึ่งคนที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยนะครับ
คุณสุภาพรทิพย์สมุทรนาวิน

เธอบอกว่าสิ่งที่เห็นนั่นน่ะไม่ใช่ดวงไฟ

และถ่ายวีดีโอมันดันไม่ติดอะ

บางคนบอกตอนนั้นตกใจหรือเปล่า
มันเป็นไปได้นะไอ้ตอนที่คุณจะถ่าย
ใช้มือถือถ่ายบางทีมือไม้มันสั่น
มันกดถ่ายตั้งใจจะถ่ายวีดีโอ
แต่นิ้วคุณไปสัมผัสไอ้ตัวปุ่ม
หรือว่าไอคอนที่จะให้ถ่ายเป็นวีดีโอไม่ทัน

ไปถ่ายแต่ภาพนิ่งอย่างเดียวมันเป็นไปได้หรือเปล่า

แต่ตัวเธอบอกเลยว่าตอนนั้นจะถ่ายวีดีโอ

อีกหนึ่งท่านครับคุณรัชนีไม้ทอง
ผู้ที่โพสต์ให้คนในหมู่บ้านได้เห็นนั่นน่ะ

เพราะว่าตอนนั้นตัวเธอเองก็เห็นเหตุการณ์
แล้วไปโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วย

อยากจะให้ชาวบ้านแถวนั้นได้เห็นเหมือนกับเธอ

ไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าเธอคิดเอาเอง

ลักษณะที่เห็นบอกเป็นดวงไฟจำนวนหลายดวงเลยนะ

อ้าวนี่กี่คนแล้วที่ผมเล่าไป
อย่างน้อยสามคน ใช่

พื้นที่เดียวกันมายืนยันว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริง

ใช่หรือไม่คงต้องรบกวนผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญมาดูหน่อย

เอ้าถ้าอยากจะให้พิสูจน์จริงเลยนะ
อันนี้ไม่ ได้มาพูด กวนนะ ไม่ได้มากวนนะเออให้เขามาช่วยพิสูจน์นะ ให้มาพิสูจน์ใช่ไหม

มันก็เป็นความคิดที่แตกต่างกันออกไปเพราะว่ามันก็พิสูจน์ไม่ได้ในตอนนี้เนาะ